ดูเรื่องของแรงงานผิดกฎหมายนะครับ
มีคนขับรถสำล้อเครื่องที่จังหวัดหนองคายเนี่ย
อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
เพื่อที่จะพาคนผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศ

แต่ท้ายที่สุดก็เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริง
แล้วก็ตรวจคนเข้าเมืองตัวจริงจับได้นะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับเป็นแรงงานต่างด้าว ยี่สิบห้า คน
ถูกพบขณะหลบซ่อนตัวอยู่ในรถกระบะ
ระหว่างถูกนำขึ้นรถจากอำเภอแม่สอดไปส่งที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็เป็นภาพที่หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่สิบสี่
ประจำด่านตรวจบ้านห้วยหินฝนถนนสายแม่สอดตาก
พร้อมด้วยตำรวจภูทรแม่สอดนะครับ
เข้าตรวจสอบรถกระบะทะเบียนถอถุงต่อเต่า ห้าสี่แปดสี่ กรุงเทพมหานคร
พอเปิดออกมาแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็พังงะเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเจอแรงงานต่างด้าวชายหญิงเนี่ย
แน่นอยู่ในรถอยู่ในกระบะท้ายยี่สิบห้าคนดูสิคุณ
ให้ออกมายังไม่หมดเลยถ้าออกมาทั้งหมดแล้วรวมยี่สิบห้าคนที่เบียดเสียดอยู่ในรถนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าทุกคนมีใบผ่านแดนชั่วคราว
นายอำมริตเฟื่องศิลาอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ
แล้วก็นางสาวจีราพรชาวมงคลพิพัฒน์อายุ สามสิบห้า ปีทั้งสองเนี่ย
เป็นชาวราชบุรีเป็นคนขับขี่แล้วก็นั่งโดยสารมาด้วยกัน
ให้การว่ารับสาภาพนะฮะบอกว่า
จ้างขนแรงงานทั้งหมดจากหน้าด่านเชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่า
เพื่อไปส่งที่จังหวัดชนบุรีได้ค่าหัวคนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยไม่ทราบว่าผิดกฎหมายนะครับเพราะออกนอกจังหวัดไม่ได้
ทั้งนี้จากการตรวจสอบภายในกระบะพบว่ามีการเจาะช่องระบายอากาศแล้วก็ติดพัดลมไว้
แถมมีกล้วยเครือใหญ่ไว้ให้แรงงานต่างด้าวกินประทังหิวด้วย
ตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งหมดส่งตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก
ดำเนินคดีในข้อหานำพาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับ
ส่วนที่หนองคายนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายแถลงผลการจับกลุ่ม
นายเติงพินทะ นายนัทพลวรรณพรม ชาวจังหวัดหนองคาย และก็นายแร่ชาวลาวครับ
ภายหลังมีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
ชักจูงคนลาวที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมาย และก็ต้องการกลับประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ
เมื่อมีคนลาวหลงเชื่อก็จะพานั่งรถสำล้อเครื่องไปลงเรือที่ท่าน้ำบ้านหาดคำอำเภอเมืองหนองคาย
เพื่อข้ามแม่น้ำโขงกลับประเทศครับ
โดยชุดสืบสวนออกหาข่าวจนพบว่านายเติงกำลังขับรถสำล้อเครื่องพาคนลาวเดินทางออกจากวัดโพชัย
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดครับ
จากการสอบสวนนายเติงรับว่าทำเช่นนี้มานานหลายครั้งแล้ว
โดยมุ่งเป้าไปที่คนลาวที่ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็จะเรียกเก็บค่านำพาคนละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยนายนัทพลจะเป็นคนขับเรือไปส่งยังบ้านท่าพระเมืองหาดทรายฟองสปปลาวนะครับ
ซึ่งการกระทำนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
เจ้าหน้าที่จริงนะไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นนะครับ
หลังจากจับกลุ่มทั้งหมดถูกควบคุมตัว
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองหนองคายดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ